ที่ที่คนไปขอพรกันมากมายเลย
นั่นก็คือวัดทัพกระดานอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
โดยเฉพาะวันนี้คนแน่นเนืองมาก
เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยสิบสามมิถุนายน ตรงกับวันครบรอบการจากไป
ของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์แม่พึ่งนั่นเอง
บรรยากาศที่วัดทัพกระดานก็เลยคึกคักมากเป็นพิเศษสุดเลยนะคะ
เนี่ยค่ะงานนี้ก็จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ไปจนถึง สิบเจ็ด มิถุนายนที่วัดทับกระดานนี่แหละค่ะ
มีประชาชนบรรดาแฟนเพลงมาร้องเพลงกันด้วย
เป็นเหมือนแบบขอพรแม่พึ่งหรือว่ามาร่วมลำลึกการจากไปถึงแม่พึ่ง
ก็เลยมาร้องเพลงของแม่พึ่งด้วยนะคะรวมไปถึงเดินทางมาเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศล
กราบไหว้ขอพรแม่พึ่งให้นำโชคลาภมาสู่ตัวเองและครอบครัวด้วย ครับ
ที่วัดทัพกระดานแห่งนี้มีหุ่นขี้พึ่งของแม่พึ่งเยอะมาก
ดิฉันเคยไปมาหลายปีแล้วบรรยากาศคือคนเยอะจริงแล้วก็เขาก็จะมีของขายในงาน
ส่วนตอนกลางคืนก็จะมีงานคอนเสิร์ตที่จะมีดารานักร้องศิลปินนะคะที่เคารพในตัวแม่พึ่งเนี่ยมาร้องเพลงด้วย
อย่างน้องเป่าเป่าวลีเนี่ยไปทุกปี คุณยุ้ยญาติเยอะอะไรอย่างนี้ก็ไปทุกปีนะคะ
บางคนก็นำสิ่งของมีค่าต่างไปแก้บน
นายสมศักดิ์ใจแพรชาวตำบลคลองตันอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
ไปจากบ้านแพ้วเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยนำเงินจำนวน หนึ่งแสนห้าพันห้าร้อยสิบเอ็ด บาท
กับครอบครัวประมาณยี่สิบคนมาแก้บน
หลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ยนะคะผ่านมาแล้วก็บนบานสารกล่าวกับแม่พึ่งเอาไว้
แล้วก็สมความปรารถนาไปอาศัยในช่วงวันนี้แหละนะคะมาแก้บนกันเลยนะคะ
ใครที่อยากจะเดินทางไปร่วมงานหรือว่าไปขอพรก็ยังคงไปกันได้
เพราะว่างานจัดยาวไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนั่นเอง
ในงานก็มีแบบคอนเสิร์ตทุกวันมีบรรยากาศแบบการขายของอะไรอย่างนี้ทุกวันเลย
แล้วก็คนก็จะแห่แหนกันไปเป็นเหมือนงานประจำปีของสองพี่น้องเขาเลย
ศิลปินดาราไปกันเยอะนะครับ
เมื่อเช้าช่วงบันเทิงไทยรัฐเนี่ยคุณแจ๊กกะลีนไป

รายงานสดกลับมาด้วยรายงานได้อยู่แป๊บเดียว โอ้โหของเขาแรงจริง หมายถึงของของคุณแจ๊กกะลีน
คุณแจ๊กกะรีนแรง สัญญาณจริงแล้วคนเยอะที่นั่นอะคนเยอะมาก ก็เลยขาดขาดหายหายนิดนึง สัญญาณดับเลย บอกว่าคนเยอะ
แต่ว่าติดตามบรรยากาศของงานรำลึกราชินีเพลงลูกทุ่งได้นะคะในทุกช่วงข่าวของบันเทิงไทยรัฐก็จะติดตามกันได้
แล้วก็ที่สำคัญคือเขาบอกว่าใครไปเนี่ยต้องไปขอเสี่ยงเซียมซี
ถ้าพูดถึงเซียมซีมันก็ต้องมีเรื่องของตัวเลข

ไม่รู้ไม่บอกวันนี้ไม่มีเลขมาฝาก
แต่เขาบอกว่าเลขของคุณแม่พุ่มพวงนี่หลายคนเขาเชื่อ

ก็ว่ากันไปเป็นเรื่องความเชื่อนะ มาแล้วนะ